คุณผู้ชมคะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปภาพที่มาจากที่ติดอยู่เป็นกล้องหน้ารถนั่นเองค่ะ
เหตุการณ์ระทึกครั้งนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นโดยตำรวจเนี่ยเอาตัวเองบังเอาไว้เพื่อไม่ให้รถเนี่ยเข้ามาชนเด็ก
โอ้โห ความหวาดเสียวแบบนี้แล้วก็ฮีโร่แบบนี้เป็นอย่างไรติดตามกันนะคะ
นี่เลยค่ะ เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคะกำลังแล่นไปตามเมืองไวท์เทปประเทศเบลารุสนั่นเองค่ะ สังเกตดีๆนะคะคุณผู้ชม

เห็นไหมคะ คือรถคันนี้จอดรถหลังจากที่ตำรวจเนี่ยและเด็กชายกำลังจะข้ามถนนจากขวามือ ไปซ้ายมือค่ะครับ
อยู่ๆก็คือมีรถอีกคันนึงเนี่ยแซงซ้ายเข้ามาแล้วก็พุ่งเข้าชนทั้งสองแต่ว่าโชคดีค่ะที่ตำรวจดึงตัวเด็กชายเอาไว้แล้วใช้ตัวเองเนี่ยเข้าบัง

แล้วก็กระชากเป้ออกมาเพื่อบอก
โดยคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็ถูกนำมาอัพโหลดในโลกโซเชียล
แล้วก็กระทรวงมหาดไทยของเบลารุสก็ยกย่องวีรกรรมของตำรวจนายนี้
รวมถึงเตือนใจเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
ลื่นหรือเปล่าหรือว่าหิมะหิมะ อืม นะ
เพราะฉะนั้นบางทีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดมาจากตัวเราหรอก
อาจจะเกิดจากคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่กับเราก็คือต้องร่วมมือกัน
ตั้งสติแล้วก็ไม่ประมาทนะคะ